ผมนั่งอ่านดูคอมเมนต์คุณผู้ชมที่พิมพ์มาคุยในไลฟ์นะ

ขอบคุณมากเลยที่ตื่นมาดูเรา
สามคนนะ เขาติดตามเรามานานจนเป็นเพื่อนกันไปแล้ว
บางคนนี่พิมพ์มาซึ้งมากดิฉันน้ำตาจะ

โอ้ไม่รู้เลยมีข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์

คุณผู้ชมค่ะลักสายไฟสุดท้ายรถชนดับ
หลายคนบอกข่าวนี้โอ้โหกรรมติดจรวด
กรรมไทม์ทันมากเลยค่ะ
ผู้ชายคนนึงไปลักตัดสายไฟในไซส์งานก่อสร้าง

วิ่งไล่กวดมาสุดท้ายนี่แหละค่ะ

ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงห้าทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะ

จะเห็นรถกระบะสีขาวเดี๋ยวดูภาพนี้ก่อนนะ
ชนคนขณะที่พุ่งตัวออกมาจากผ้าใบกันฝุ่นในไซส์งานก่อสร้างอะ

บริเวณใต้จุดกลับรถปากซอยพระรามสองที่สามสิบแปดแขวงบางมดค่ะ

ข้างในไซส์งานก่อสร้างทางพิเศษ
ส่วนต่อขยายพระรามสามวังมะนาว
พบกับศพชายนิรนามอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีค่ะ
ผิวดำแดงรูปร่างผอมตัดผมเกลียน
มีบาดแผลถูกรถกระบะไม่ทราบทะเบียนนะ

แขนซ้ายตั้งแต่ช่วงข้อศอกลงไปเนี่ย
ขาด ขาดสบั้นเลยค่ะ โอ้โห

แต่ว่าไม่พบเอกสารติดตัวมา

เพราะว่าเขาห้อยพระเครื่องอยู่หนึ่งองค์
แล้วก็ส่งต่อร่างให้กับแพทย์นิติเวศ
นำไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ

เป็นรอปภของไซส์งานก่อสร้างนี่แหละ

เขาก็เดินตรวจตราความเรียบร้อย

แต่เขาคุมพื้นที่ก่อสร้างอยู่ดูแลความปลอดภัย
ก็เห็นผู้ตายบุกรุกเข้ามาตัดสายไฟค่ะ
ตัดใส่เข่งขยะสีเขียวที่เขาเตรียมมา
ทางรอปภก็เลยตะโกนถามเนี่ย
เข่งนี้คุณผู้ชมเขาตัดใส่เต็มเข่งแล้วมั้งเนี่ยนะฮะ
ทางรอปภตะโกนสอบถามว่าเฮ้ยเข้ามาทำอะไร
ไม่ทันไรค่ะผู้ตายก็วิ่งหนีนะครับ
วิ่งแบบสุดชีวิตเลยแล้วก็พุ่งตัวทะลุผ้าใบออกไปค่ะ
แล้วมันไปออกนอกถนนพอดีคุณผู้ชม
ถูกรถชนเข้าอย่างจังเขาเสียชีวิตค่ะ
ผมไปถึงผมก็เห็นเจ้ากำลังคดสายไฟแล้วผมถามเฮ้ทำอะไรครับ เข้ากันนี่ ข้ามกำแพงไปน้องกับรถชนตาย เออ อ๋อพอเราตะโกนถามอะไรว่าทำอะไร ครับผมก็ทำอะไรฮะเขาบอกเข้ากันนี่เลย อ่าคุณผู้ชมแล้วไซต์งานก่อสร้างตรงนี้
ไม่ได้ถูกมาลักตัดสายไฟเป็นครั้งแรกนะนี่ครั้งที่สามแล้วค่ะ
ทางด้านนายสมคิดหนูนะอายุสามสิบห้าปีเนี่ย
เป็นนายช่างเทคนิคผู้ควบคุมงานก่อสร้าง
เล่าให้ฟังว่าสงกรานที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้นะถูกโห หัวขโมย
เข้ามาลักบุกรุกตัดสายไฟสามครั้งครั้งแรกเนี่ยสิบสองเมษายนที่ผ่านมา
สายไฟถูกลักเอาไปประมาณสิบเมตรเพิ่งจะแค่ไขให้ไฟฟ้ากลับมาใช้ได้ไม่กี่วันนี้เอง
พอสิบสามเมษาโดนเข้ามาลักตัดสายไฟอีกครั้งแต่ว่าครั้งนี้รปภเห็นค่ะ
ก็เลยไล่ออกไปจนกระทั่งล่าสุดหัวขโมยวิ่งหนีแล้วก็ถูกรถชนเสียชีวิตค่ะ
ทางคนคุมก่อสร้างสายงานนะคะบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ย
ใช่หัวขโมยคนเดียวกันหรือเปล่าแต่ใดก็คือเราก็ไม่ได้อยากให้เกิดความสูญเสียถึงขั้นเสียชีวิตกันนะคุณผู้ชมนะ